ดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี

เราซื้อหมู่บ้านจัดสรรอยู่เราก็

เป็น เป็น พื้นที่พักอาศัยไงมันก็จะต้องไม่มีถูกต้อง
เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานหรือโรงงานอยู่ในหมู่บ้านนึกออกมา
ใช่อย่างมากก็มีอะไร

เขาอัดคลิปบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ธรรมดานะฮะถึงขั้น
ตัดเหล็ก เจียเหล็กใส่ไม้

นะมันดังจริงนะแล้วเสียงแบบนี้มันแบบ

ทั้งวันคือเจ้าของบ้านที่เขาอัดคลิป

จริงหมู่บ้านเขาจะมีข้อห้ามนะ อ้าว อืม

ห้าม ทำอะไรเสียงดังแบบนี้ นั่นน่ะสิ

ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เขามีนิติบุคคลหรือเปล่า

หรือว่าทางเขตเข้ามาดูแลเรื่องอ่า

แต่ภาพแล้วก็เสียงตัดเหล็ก

ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี

เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับบ้าน
ที่ทำการตัดเหล็กเจียเหล็กเสียงดัง

อะไรยังไงเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วนะครับ
นายวรวุฒิอยู่จำรัฐอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะเป็นคนที่โพสต์ข้อความแล้วก็คลิปวิดีโอลง
ส่วนตัวระบุข้อความแบบนี้ฮะระบายความในใจเอาไว้บอกว่า บ้านของผมเป็นบ้านเดี่ยว

ได้ทำการตัดเหล็กเจียนเหล็กโยนเหล็ก

ทำทุกวันสร้างความรำคาญ

ซึ่งบ้านของผมอยู่ใกล้ที่สุด

ต้องปิดประตูหน้าต่างมิดชิด
แทบทุกครั้งที่เขาทำ

จะมาดูแลสัตว์เลี้ยงจะพัดผ่อน

ด้วยเสียงด้วยฝุ่นฟุ้ง
ตอนตัดไม้เหม็นกลิ่นทาสี

จากประตูเข้าบ้านที่โปร่งรับลมดี
ผมต้องเปลี่ยนเป็นประตูทึบ

ก็ยังเสียงดังเหมือนเดิม
ส่วนห้องของเขาก็อยู่ตรงด้านหน้า

หน้าต่างด้านข้างบ้านก็เอากระจกหนา

เพื่อป้องกันเสียงดังรบกวน

เขาก็เลยถามว่ามีหน่วยงานไหนไหม

ดำเนินการให้เขาเลิกทำงาน

พวกเหล็กพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
สร้างความเดือดร้อนให้เขามาตั้งแต่ปลายปีสองห้า

กำลังทำอยู่ก็เตือนไป

ตำรวจสายตรวจมาเจอตัว

ปีหกหนึ่งล่าสุดนี่เลยนะ

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้โพสต์นะครับ

ประตูรั้วหน้าบ้านนี่ปิดทึบเลย หน้าต่างห้องเนี่ยโอ้โห โบกปูนปิดแน่นหนา

อาศัยอยู่บ้านหลังนี้มาสิบปี

แต่เมื่อเกิดปัญหาจากเพื่อนบ้านหลังตรงข้าม

ส่งผลกระทบกับเพื่อนบ้านหลายหลังในระแวกนี้

ก็เลยได้รับกลิ่นเหม็นไหม้จากการเชื่อมเหล็กไปเต็ม

กปูนกั้นเพื่อกั้นเสียงกั้นกลิ่น

แจ้งหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ไปแล้ว

เขาออกอะไรอย่างเงี้ย เสียงตอนตัดเหล็กนี่จะกระหึ่มมาก อ่าครับ เพราะว่าบ้านบ้านเราเนี่ยอยู่ใต้ลมเนี่ยมันก็เลยมาเต็มเต็มหมดเลยทั้งเสียงทั้งกลิ่นเนี่ย เขาจะทำเป็น
พวก ตัดเหล็กตัดมาทำเป็น พวกโครงเตียงอะไรอย่างเงี้ยที่วางรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีทำเปลี่ยนประตูเนี่ยครับเปลี่ยนประตูจากประตูโล่งๆ

แล้วก็ข้างบนชั้นสองนะครับ
เปลี่ยนจากหน้าต่างดีนะฮะทุบออก
แล้วก็โบกปูนปิดทึบไปเลยครับ

มาดูต้นไม้มาอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็มีพวกฝุ่นเวลาเขาตัด

ขนาดนอนฝันเนี่ยผมยังฝันว่า

อืมเสียงนี่หลอนมาเลย
ร้อนมากครับพอตื่นมาถามแม่ว่า
เขาทำเหรอแม่แม่บอกเปล่า

เห็นใจมากนะเสียงมันหลอนอยู่ใน

ทีมข่าวเราก็ไปถามเพื่อนบ้านหลังอื่น

สวดมนต์อยู่ชั้นสองก็ได้ยิน

แต่ไม่มีใครกล้าเดินไปบอก

ทำต่อ ก็อยากจะให้ ครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหาให้หน่อย

แต่ก็ทุกหลังเขาเดือดร้อนไง

ตอนนี้ทุกคนทำอะไรไม่ได้ได้แต่ทน
แล้วไม่มีทางออกแล้วไม่มีใครมาช่วย

ต้องไปดูว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือว่ามาเช่าใช่ไหม

คุณทำลักษณะเป็นแบบเป็นธุรกิจเป็นบริษัทโอ้โห

หมู่บ้านตั้งขึ้นมาเนี่ยด้วยรูปแบบแบบไหน
หรือเจ้าของบ้านปล่อยให้เขาเช่า

ทำความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านคนอื่นหรือเปล่า